ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะช่วงนี้ค่ะหลายจังหวัดแหละ
มีการทำกระถิ่นอ่าแล้วหลายคนเนี่ยเขาก็เอาต้นกระถิ่นเนี่ย
เสียบไว้ที่ถังแล้วก็ไปวางตามจุดต่างให้คนได้ร่วมทำบุญ
ค่ะที่เอ่อเป็นร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะคะ
เขาก็เอาต้นกระถิ่นไปวางไว้ที่หน้าร้านโจรมามาขโมยเงินจากต้นกระถิ่นค่ะ
แต่ตอนแรกทำทีเป็นมาขอซื้อน้ำแข็งค่ะ
ผู้ก่อเหตุทำเป็นยืนนิ่งๆนะคะมาขอซื้อน้ำแข็ง อ่า
ได้น้ำแข็งไปด้วยนะและน้ำแข็งด้วยแล้วอีกมือนึงเอาอะไรไปด้วย
เงินจากต้นกระถิ่นอ้าวนี่คือเหตุการณ์ที่หน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
พื้นที่ตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงสมุทรปราการค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกเช้าวันที่แปดพฤศจิ
กายนเจ็ดโมงครึ่งแหมมาแต่เช้าเลยซื้อน้ำแข็งแต่เช้าเลย
ผู้ชายคนนี้ค่ะรูปร่างทวมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีแดงเนี่ยใส่แมสด้วยนะสีดำ
กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
แต่ว่าเปิดหน้ามาตอนที่เดินเข้ามานะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็น้องน้ำแข็งถุงหนึ่งสั่งแบบนี้แล้วตอนที่ยืนรอน่ะ
ยืนรออยู่ใกล้กับต้นกระถิ่นสามัคคีที่ตั้งไว้ให้ลูกค้ามาร่วมทำบุญ
จังหวะที่เธอรับเงินมาแล้วหันหลังไปหยิบเงินทอน
ผู้ชายคนนี้ค่ะเอื้อมมือไปหยิบแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยส่วนมากจะอยู่บนบนเนาะ อยู่ตรงยอดเลยนะคะยอดยอด เลย
หยิบแบงค์ห้าร้อยนี่แหละแล้วไม่เอาเงินทอนด้วยนะเนี่ย
ถุงน้ำแข็งได้เงินห้าร้อยไปแล้ว ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปเลยค่ะ
เธอบอกว่าตอนที่เธอกำลังจะเอาเด็กในร้านเนี่ยนะคะ
เอาเงินทอนกลับมาคืนให้เนี่ยเธอบอกว่าเอ้า
ทำไมไปมันมีพิรุษแล้วเธอก็มองดูรอบตัว
ไปเจอว่าแบงค์ห้าร้อยที่ติดไว้ตรงยอดต้นกระถิ่นน่ะ
บอกก็ทั้งต้นมีแบงค์ห้าร้อยอยู่แบงค์เดียว

นั้นเป็นแบงค์ร้อยนอกนั้นเป็นแบงค์ห้าสิบเป็นแบงค์ยี่สิบอะไรก็ว่ากันไป
เธอก็เลยไปบอกเจ้าของร้านให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
พี่คนนั้นนะคะเขามาซื้อน้ำแข็งซื้อสิบบาทแล้วเขาก็อ้อมมาทางนี้เขาอ้อมมาทางนี้ปุ๊บเขาก็เดินมาจ่ายตังค์อ้อมกลับมาทางนี้ค่ะพี่แล้วหนูก็เดินพอรับเงินมาทอนตังไปหนูก็เดินหันหลังที่รู้เพราะว่าสังผิดสังเกตตรงที่แบงค์ห้าร้อยมันหายไปแล้วก็ให้เจ้าของร้านเขารีกล้องดูก็เลยรู้ว่าแบงค์ห้าร้อยมันหายจนพี่เขาหยิบออกไป เจ้าของร้านชื่อว่าคุณณัฐพงษ์ถิตรัศมีเอาคลิปนี้แหละเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สภ.
สำโรงใต้เพื่อดำเนินคดี เจ้าของร้านบอกว่าเท่าที่ดูจากลักษณะหน้าตาคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่ เพราะไม่เคยเห็นหน้า อยากให้ตำรวจจับให้ได้ เพราะเดี๋ยวจะไปก่อเหตุซ้ำที่ต้นกฐินสามัคคีต้นอื่นๆ อ๋อ อาศัยจังหวะเลยนะ